ช่วงนี้มาดูข่าวด่วนกันหน่อยนะคะมีรายงานแจ้งเข้ามาค่ะว่าเครื่องบินฝึกบินของกองทัพอากาศ เกิดอุบัติเหตุตกในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะเป็นเครื่องบินจากกองบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าบินมาจากพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะหอบังคับการบินแจ้งข่าวอากาศยานเกิดอุบัติเหตุนอกเขตสนามบินนะคะ
รายงานเข้ามาค่ะบอกว่านักบินดีดตัวออกจากเครื่องได้มีนักบินด้วยกันสองนายนะคะ
สองคนได้รับบาดเจ็บค่ะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
บริเวณที่จุดเกิดเหตุมีซากชิ้นส่วนของเครื่องบินตกกระจัดกระจายอยู่
ต่อมาในช่วงเวลาเที่ยงนะคะพลอากาศตรีประภาสอนใจดี
โศกองทัพอากาศเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงค่ะ
เป็นการยืนยันออกมาแล้วนะคะทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศได้รับทราบข่าวแล้วค่ะ
ก็รายงานเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะนักบินมากันสองนาย
ทั้งสองนายสามารถดีดตัวออกได้หนึ่งนายเนี่ยไปตกในพื้นที่
ก็คือในพื้นที่ทุ่งนาได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส
เพราะว่าขาแขนหักผิดรูปนะคะกำลังรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนอีกหนึ่งนายค่ะกางร่มกระตุกร่มได้
ตกอยู่บริเวณหลังคาบ้านของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ส่วนเครื่องบินตอนนี้ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่จุดไหน
แต่มีความเป็นไปได้ว่าจะจมน้ำอยู่ในหนองน้ำในพื้นที่ทุ่งนา
เพราะในหนองน้ำมีน้ำมันลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะ ครับ